หาดใหญ่ค่ะมีนายหน้าค้าที่ดินสุดโหด
บุกยิงคู่อริจนเสียชีวิตคาวงเล่านะคะ
เพื่อนบ้านเองก็ถูกลูกหลงบาดเจ็บไปอีกสองคนค่ะ
อ้างว่าผู้ตายเนี่ยค้างเงินนับล้านบาท
มาเป็นแรมปีแล้วก็เลยเป็นชนวนให้ก่อเหตุนะคะ
ติดตามจากรายงานเลยค่ะ คนร้ายขับรถจักรยานยนต์บุกยิงกันในวงเล่าที่บ้านเลขที่หกทับเก้าซอยสามของแห
คูเตาเขตเทศบาลเมืองคลองแหอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลาทำให้นายธนงศักดิ์บุญยอุดมศาสตร์ถูกยิงเข้าที่ศีรษะหนึ่งนัดเสียชีวิตและยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกสองคนคือนายปรีชาการพันธ์เป็นประธานสภาเทศบาลเมืองคลองแห
และนางสุดใจอินทมโนถูกยิงเข้าที่ขา
ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายธวัชชัยเรืองฤทธิ์
อายุ สี่สิบเอ็ด ปีเป็นชาวตำบลควนลัง
อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลาเป็นนายหน้าค้าที่ดิน
หลังก่อเหตุได้เข้ามอบตัวที่สภหัดใหญ่ทันที
พร้อมกับอาวุธปืน สิบเอ็ด มอมอ
สารภาพมีปัญหากับผู้ตายที่เป็นหนี้กว่าหนึ่งล้านบาท
ไม่ยอมจ่ายและยืดเยื้อมาเป็นปี

ผู้ก่อเหตุเริ่มสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไป
พร้อมกับยกมือไหว้ขอโทษครอบครัวของผู้เสียชีวิต
รวมทั้งขอโทษผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสองคนที่ถูกลุกหลง
สิ่งที่ทำลงไปมาจากความกดดันและอารมณ์ชั่ววูบ
จากปัญหาที่สะสมมานานแรมปี
ผมฝากขอโทษญาติพี่น้องผู้สูญเสียที่ผมกระทำเมื่อคืนขอผม เก็บอารมณ์เก็บกด อารมณ์ชั่ววูบมาเป็นใช้เวลาพอ
เป็น เรียมปี แล้วก็ผู้ที่ ถูกหลุกลงผมไม่ได้เจตนาคือทำ
ฝากขอโทษด้วยครับผมก็
ในขณะที่ผู้เสียชีวิตนั่งสังสรรค์อยู่กับเพื่อนบ้าน
ที่โต๊ะม้าหินอ่อนสีแดงตัวนี้
หลังจากนั้นผู้ก่อเหตุได้เดินเข้ามาประชิดตัว
ก่อนจะใช้อาวุธปืนจ่อยิงด้วยกันทั้งหมดสามนัด
หลังจากนั้นผู้เสียชีวิตได้วิ่งเข้ามาล้มตรงที่บริเวณหน้าบ้าน
ก่อนที่ผู้ก่อเหตุจะตามเข้ามายิงซ้ำที่หัว
จำนวนหนึ่งนัดเพื่อให้แน่ใจว่าเสียชีวิต
นางสุดใจอินทมโนอายุห้าสิบแปดปีผู้อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่า
ก่อนที่ผู้ก่อเหตุจะชักปืนมายิงก็ได้กล่าวทักทายคนที่ดื่มสังสรรค
กับผู้ตายทุกคนก่อนจะชักปืนมายิงสามนัด
ผู้ตายล้มลงไปนอนกับพื้นแล้วเดินมาเจาะยิงเข้าที่หัวอีกหนึ่งนัด
ก่อนจะขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
ซึ่งระหว่างที่ก่อเหตุไม่ได้มีการพูดคุยอะไรเลย
และหลังจากยิงเสร็จก็ทำสีหน้านิ่งเฉยเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
จึงทำให้เธอตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะไม่คิดว่าผู้ก่อเหตุที่รู้จักคนในหมู่บ้านนี้หลายคน
จะมาก่อเหตุอะไรแบบนี้
คนที่นั่งโต๊ะนี้เราก็รู้จักกันทุกคนเขาก็ทักทายเออ
พอกลับเข้ามาแล้วเขาก็ยิงเลย พอยิงก็วงแตกสิตอนนี้ ถึงพี่อันโดนยิงเพราะว่าพี่วิ่งพี่วิ่งแล้วไม่รู้โดนยิงตอนไหนตอนพี่วิ่งนั่นแหละรู้อีกทีคือ ลงไปนั่งหน้าประตูแดงที่ติดกับประตูสเตนเลสนะ
กี่นัดเหรอตอนเขายิงเขายิงคนตายนัดหนึ่งแล้วก็อีกยิงอีกนัดหนึ่ง ก็มาโดนพี่แล้วก็ไปยิงคนที่คนที่คนที่โดนยิงนั้น เขาหนีไงเขาวิ่งแล้ว
มาตายที่หน้าประตูแดงตรงนั้นแหละที่ศพเขาตรงนั้นแล้วเขามายิงซ้ำ
ด้านนางสาวจริยาบุญยอุดมศาสตร์อายุ สี่สิบสี่ ปีน้องสาวของผู้เสียชีวิต
บอกว่าทางครอบครัวไม่ทราบเลยว่าปมปัญหาที่ผู้ก่อเหตุมายิงผู้เสียชีวิต

เนื่องจากผู้ตายไม่ได้เล่าให้ใครฟังถึงปัญหาเหล่านี้
รวมถึงเรื่องเงินกู้ที่ผู้ก่อเหตุอ้างถึงด้วย
เพราะถ้าหากผู้ตายเป็นหนี้จริงทางครอบครัวต้องทราบเรื่องนี้ด้วย
อีกทั้งที่ผ่านมาผู้ตายไม่ได้มีเรื่องบาดหมางอะไรกับใครเลย
กลับกันเป็นคนนิสัยดีชอบช่วยเหลือคนอื่น
อยากให้ทางตำรวจให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วย
ก็ต้องรับรับผิดอะค่ะแล้วอยากให้กฎหมายช่วย ให้ความยุติธรรมกับครอบครัวเราด้วยเพราะว่าเราไม่ทราบว่าปัญหาจริง
คืออะไรเพราะว่าเขาพูดเขาพูดสิ่งที่เขาพูดมาเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นความจริงหรือความไม่จริงในเมื่อพี่เราก็เสียชีวิต เขาไม่สามารถตอบโต้อะไรได้ตอนนี้เพราะฉะนั้นก็คือต้องการให้ตำรวจหาหลักฐาน
ในสิ่งที่เขาให้สัมภาษณ์หรือว่าที่เขาสอบสวนมาว่ามันเป็นความจริงหรือเปล่า

ส่วนความคืบหน้าทางคดีตำรวจสภ.หัดใหญ่ระบุว่า
ตอนนี้ยังไม่ปักใจเชื่อคำให้การของผู้ก่อเหตุทั้งหมด
หลังจากนี้จะมอบหมายให้พนักงานสอบสวนสอบปากคำผู้ก่อเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง
และเตรียมตัวนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสงขลาในวันพรุ่งนี้ บุญมีกาสอน